กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังลีลาดีอยู่นะ แน่นอนค่ะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเรา
ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยเขาบอกว่าคุยเรื่องของโอ่งมังกรใ ช้ เก็บน้ำแต่ทุก วันนี้ไม่ อื ม ใช่
โอ่งมังกรไปทำเป็นหอระคังไว้
โหต้องใช้สักกี่ใบเนี่ย

นี่แหละนี่แหละหอระคังและก็หอกลอง
ภายในวัดตระครองตำบลงัวบาอำเภอวาปีปฐุม
จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่อันนี้นะคะสร้างขึ้นจากโอ่งมังกร
ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่กว่า หกพัน ใบเลย
ใช่โดยการนำมาวางเรียงกันขึ้นเป็นรูปทรงขึ้นไป

ตั้งแต่ส่วนฐานไปจนถึงปลายยอด
ความสูงประมาณสิบห้าเมตรเลยนะ
โอ้โหคือไอ้ส่วนฐานผมว่าไม่เท่าไหร่
แต่ตรงปลายยอดเนี่ยทำยังไงเนี่ย
ด้านล่าง เนี่ยเป็น ที่ตั้งกลองขนาดใหญ่ด้วยนะคะ สามคนนี้มันเป็นตัวแม่

กลายเป็นหอระคังหอระคังและก็หอกลองโอ่งมังกร

เคาะระคังทีนี้ก็คงกล้องกังวานน่าดูนะ ใช่ใช่
หลวงพ่ออุดมเตชะวโรนะคะ
เจ้าอาวาสวัดระคองเล่าว่าหอระคังแห่งนี้
สร้างขึ้นกว่าสิบปีแล้วนะ ถูกต้องแล้วและเป็นการออกแบบ สิบปี
แล้วก็ก่อสร้างโดยเจ้าอาวาสวัดองค์กรค่ะ
ที่เห็นถึงความสวยงามของลวดลายโอ่งมังกร
แล้วก็เห็นว่าภายในโอ่งเนี่ยยังสามารถใส่เหรียญ
แล้วก็วัตถุมงคลที่ญาติโยมนำไปบริจาคได้อีกด้วย
คาดว่าจะมีประโยชน์ในอนาคต
อาศัยแรงของชาวบ้านช่วยกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีหอพระศรีสันเพชร
ตกแต่งด้วยโอ่งมังกรกว่า สองพันห้าร้อย ใบ
สร้างความสวยงามแปลกตาแล้วก็ดึงดูดให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญ
และก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอีกด้วย
อ่าถือว่าดีนะเอา โอ่งมังกรมาใช้สร้างเนี่ย อืม
แปลกตาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ต้องมีการออกแบบนี่เรียกได้ว่าเป็นเรียนสถาปนิกมาเลยไหม
วิศวกรรมต่างคือมันต้องมีรายละเอียด
ปูนมาวางกันมันง่ายกว่า
คือจะต้องใช้โอ่งขนาดไหนถึงจะรับน้ำหนักยอดที่มีความสูงสิบห้าเมตร

ถือว่าสุดยอด สุดยอดมากค่ะแปลกตามาก
อีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าแปลกเหมือนกันก็คือเด็กวัดคุณผู้ชม

โอ้โหอายุอนานี่เขาบอกว่าประมาณสิบขวบเท่านั้น
แต่ว่าชื่นชอบมวยไทยแถมเป็นเด็กที่กระตันอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวจะไปขึ้นชกมวยเพื่อที่จะหาเงินมาช่วยทางวัด
น่ารักมากเลย ไปดูกันเลยครับที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นไง หนุมานแผลงสอน มีการไหว้ครูก่อนด้วย
เป็นไงล่ะเด็กชายต่อตระกูลจ๊ะวอหรือว่าน้องแต๋
เด็กวัดวัยสิบขวบนะครับ

ประกอบดนตรีโดยมีคนนี้เลยก็คือ
พระประหลัดวัลลบฉันทศรีโล
เจ้าอาวาสวัดป่าลานตำบลสองแควร์อำเภอ
ดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ยืนอยู่ด้านหลังนั่นแหละ

เจ้าอาวาสวัดป่าลานเผยว่าน้องแต๋เนี่ยนะ

แต่เขาบอกว่าสนใจการต่อยมวยตั้งแต่เล็ก
ส่วนตัวเจ้าอาวาสเนี่ยเคยเรียนชกมวยมาก่อน
นี่เลยเลยถ่ายทอดชั้นเชิงให้แบบเต็มที่
เวลาขึ้นชกทีก็ขึ้นผู้ประกาศ

จากนี้นะครับน้องเขาเป็นเด็กที่รู้คุณจริง
เพราะว่าเรื่องราวของการชกมวย
เขาบอกว่ามีการขาดแคลนอุปกรณ์ชกมวยในการฝึกซ้อมหลายอย่าง
เขาบอกว่าเป็นอุปสรรคของน้องแต๋แต่ว่าบ่อยั่นเขาฝึกได้อยู่แล้ว
ขณะเดียวกันทางวัดเนี่ยกำลังก่อสร้างสาราพุทธนิมิตรอยู่
แต่ว่าขาดปัจจัยน้องแต๋เนี่ยจึงอาสาขึ้นเวทีชกมวย
เพื่อหาเงินไปช่วยทางวัดก่อสร้างสารวัฒน์ทดแทนคุณให้สำเร็จ
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ทอดทิ้งแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่ไม่เคยลืมบุญคุณ
นี่แหละเขาบอกว่าคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนเนี่ยจะเจริญก้าวหน้า
ถูกต้องครับ อะเจ้าอาวาสวัดป่าลานนะครับก็ได้ จริงเนอะ
หวังว่าจะมีผู้ใจบุญนะถ้าได้ดูข่าวนี้แล้วก็ร่วมสารฝันน้องแต๋
ให้ได้ฝึกทักษะชั้นเชิงมวยอย่างดีจนสามารถคว้าแชมป์มวยให้ได้ในอนาคตนะครับ
โอ้โหปรบมือให้เลยเก่งมากอายุสิบขวบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสามารถขนาดนี้ตอนเด็กๆดิฉันก็เคยเรียนรำ มวยไทยเหมือนกันนะ อ่า ใช่ ดูร่างดิฉันด้วย ทีเดียวสลบละค่ะ อืมใช่เริ่มตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่แล้ว ก็เริ่มจาก อ่า เหรอ แต่คุณ ไม่ไปเป็นนักมวยกับเขาล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแชมป์ มวยชาวไทยหลายๆคนเ ขาก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆแบบนี้แหละ ครับ
การเรียนที่วัดนี่แหละส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้ผู้ใหญ่ใจดีอุปการะ
แล้วก็จะสามารถต่อยอดได้นั่นเอง ถูกต้องแล้วเอาล่ะมากันที่เรื่องราวของการทำฟัน
ตอนเด็กคุณกลัวหมอฟันไหม โอ้ยยังกลัว ใครจะไปไม่ไปหรอกขนาดโตมายังยังไม่อยากไปเลย
ไม่อยากไปเหมือนกันดิฉันก็กลัวหมอฟันเหมือนกันแต่ว่าคุณหมอท่านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีเคล็ดลับที่ทำให้เด็กเนี่ยไม่กลัวแล้วก็อยากที่จะไปหาหมอฟัน
จากเสื้อกลาวสีขาวคุณหมอถอดแล้วก็ใส่ชุดซุปเปอร์แมนจ้า เป็นขวัญใจของเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห
สำหรับคุณหมอซุปเปอร์ฮีโร่ท่านนี้ติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
พ่อหนุ่มยอดมนุษย์ซุปเปอร์แมนที่มาพร้อมกรามล่ำๆและซิกแพคเป็นมัดๆที่กำลังรักษาฟันให้คนไข้เด็ก
นี่คือหมอเคนหรือนายเสถียรสุรวิสารกุล ทันตแพทย์หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี เจ้าของคลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ที่ปิ๊งไอเดียสุดเก๋ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์มารักษาฟันให้เด็กๆ
ส่วนบรรยากาศภายในห้องทำฟันก็ตกแต่งด้วยสีสันสดใส เด็กๆทำฟันไปยิ้มไป พูดหยอกล้อกับหมออย่างสนุกสนาน จนลืมความกังวลเรื่องการทำฟันไปเลย
สำหรับแนวคิดนี้ค่ะหมอเคนเล่าว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบการ์ตูนและซุปเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วเลยเริ่มสะสมชุดต่างๆก่อนจะตัดสินใจลองนำชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาลองใส่ทำฟัน
ปรากฏว่าได้ผลตอบรับดี เด็กๆชอบใจกันใหญ่ และสามารถให้คุณหมอถอนฟันได้โดยไม่ร้องไห้สักนิดเดียว
ทั้งชุดการ์ตูนน่ารักและชุดซุปเปอร์ฮีโร่
แถมในเร็วนี้กำลังจะมีชุดกัปตันอเมริกาและเดดพูล
ตามคำเรียกร้องของเด็กๆ
แหม คุณหมอใจดีจัดให้แบบนี้
เลยกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กไปเรียบร้อย
ส่วนผู้ปกครองค่ะบอกว่าสบายใจหายห่วง
เพราะลูกๆไม่กลัวหมอฟันอีกต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

คุณหมอหน้าตาดีมากเลยค่ะ
ดิฉันยังไม่มีลูกนะคะคุณหมอไปหาได้ไหมคะ
ก็ถือว่าได้รับรู้แล้วนะครับคุณหมอถ้าหากได้ดูอยู่

ใช่แล้วใครที่รออยู่นะคะสักครู่เดียวค่ะ